ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
กรณีสาราริมน้ำแม่กลองใกล้วัดเพชรสมุทรวรวิหารที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
พังถล่มลงมานะฮะก็จังหวะเป็นวันหยุดวันทำบุญคนก็ไปเยอะด้วย
สาราเนี่ยเขาอยู่คู่กันค่ะนะฮะสาราที่ท่านยังเห็นอยู่เนี่ย
ไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่ว่าเก่าแก่อายุประมาณห้าสิบปีแล้ว
แต่สาราที่พังถล่มลงไปเนี่ย จะเห็นภาพหนึ่งที่ยังมีอยู่นะฮะ
สาราเนี้ยเขาจะขายของขายอาหาร คนไปกินข้าว ใช่ค่ะ
รอจะข้ามฝากไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับปรากฏว่าพังถล่มลงไป
คือพังลงไปในในแม่น้ำแม่กรองเลยอะ คือลึกหลายเมตรมากนะครับ
มีคนเจ็บยี่สิบกว่าคน และที่สำคัญก็คือมีสองคนเมื่อวานนี้
ศูนย์หายลงไปใต้น้ำ พร้อมกับซากของอาคารสารานะครับ ค่ะ
ก็ต้องตามหากันนะครับสองคนนี้คือนางสุรีอุระชื่น
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นแม่ค้าขายกาแฟ
ขายกาแฟอยู่ในสารานั่นแหละ อีกคนนึงคือนางสาวพรพิไล
เสือเล็ก เป็นพนักงานบริษัทเอกชนเป็นลูกค้าที่มาทานอาหารที่สารา
ก็หากันทั้งวันทั้งคืนนะครับเมื่อวานนี้ แต่ว่าน้ำก็ไหลแรงด้วย
แล้วก็ลึกด้วยนะครับแล้วซากอาคารที่พังลงไปพังทั้งหลัง
ก็ทำให้ยากต่อการค้นหา มูลนิธิสว่างเบญจธรรม
แล้วก็นักประดาน้ำร่วมกันค้นหาอยู่ตลอดนะครับอุปสรรคคือกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากเลยนะครับ
มีสิ่งกีดขวางพวกซากปรักหักพังของสาราเศษเหล็กพวกนี้กีดขวางหมด
ยากต่อการลงไปสำรวจใต้น้ำ เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครน
มายกสิ่งกีดขวางออกนะครับ ซึ่งทาง เจ้าหน้าที่เนี่ยที่สุดแล้วนะครับ
ก็สามารถที่จะไปพบ ร่างของนางสุรีที่เป็นแม่ค้าขายกาแฟนะครับ
ซึ่งถูกทับด้วยโครงสร้างของจั่วสลามุมด้านซ้ายนะอยู่มุมด้านซ้ายเลยนะ
แล้วก็สามารถนำร่างขึ้นมาได้ เมื่อประมาณช่วงเที่ยงคืนของคืนที่ผ่านมา
ส่วนนางสาวพรพิไล ที่มานั่งทานอาหารอยู่ที่สารานะครับ
ชุดประดาน้ำคาดว่าจะถูกทับไว้ด้วยโครงสร้างของสาราเหมือนกัน
แต่อยู่มุมด้านขวา คนละฝั่งกับ ร่างของ นางสุรีนะครับ
ทีนี้อยู่มุมด้านขวาแต่ว่าร่างของนางสาวพรพิไล
อยู่ใต้ฝ้าเพดานของสลาไปอีกชั้นหนึ่งบนฝ้าก็มีสิ่งกีดขวางอยู่เยอะแยะไปหมด
ซากปรักหักพังอาเสาเสาอาคงอาคารโต๊ะเก้าอี้ตู้เย็นก็มีนะครับ
นักประดาน้ำลงไปเจอนะครับแล้วกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากมาก
ระดับน้ำเนี่ยลึกประมาณสิบกว่าเมตร
เพราะฉะนั้นนี่เป็นอุปสรรคในการจะนำขึ้นมา
จนถึงขณะนี้นะครับ ยังนำขึ้นมาไม่ได้นะครับ
ศพที่พบเนี่ยเมื่อวานที่พบตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ
อยู่มุมบนซ้าย สภาพของ ตัวอาคารที่ไหลลงไป
เมื่อคืนที่เสาไปทับไว้เนี่ยอยู่มุมบนซ้าย
เราต้องรอเอาสิ่งของเหล่านี้ออกจากที่ทยอยมานะครับ

คือเมื่อวานนี้ ญาติญาติครอบครัวของ ทั้งสองคนที่ศูนย์หายไปใต้น้ำ
ก็มารอกันทั้งวันทั้งคืนนะครับเพื่อรอฟังข่าวนะครับ
อย่างคุณสุรีเนี่ยเจอร่างแล้วก็นำศพขึ้นมาได้แล้ว
เป็นความโศกเศร้าแต่อย่างน้อย ก็ยังรู้แล้ว
อยู่แบบนี้แล้วก็เสียชีวิตและนำขึ้นมาได้
แต่อีกคนนึงคือนางสาวพรพิไลนะครับวันนี้ครอบครัวก็รอกันอยู่
นายวินัยเสือเล็ก พ่อของนางสาวพรพิไลบอกว่า
ตัวเองนี่ก็เป็นอาสานะ แล้วพอเกิดเหตุสาลาพังถล่มเนี่ย
ก็รีบมาช่วยประชาชนที่ประสบเหตุณขณะนั้น
เมื่อวานนี้คนก็ไลฟ์สดด้วยนะช่วงเกิดเหตุการณ์เนี่ย
นายวินัยพ่อของนางสาวพรพิไลก็เป็นหนึ่งในอาสาที่มาช่วยชาวบ้านที่ประสบเหตุ
แล้วเขาช่วยขึ้นมาได้หลายคน อืม สิ่งที่เสียใจที่สุดก็คือ
ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรลูกสาวตัวเองได้เลย
ตอนนี้ยังจมอยู่ใต้น้ำ ขณะที่พี่สาวของนางพรพิไลนะครับ
บอกว่าไม่คิดว่าน้องสาวจะต้องเป็นเหยื่อในเหตุการณ์นี้
ตอนนี้สภาพจิตใจทุกคนในครอบครัวย่ำแย่มาก
ทุกคนในครอบครัวมารอน้องอยู่รอตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วรู้ข่าวว่าหายไป
ตอนนี้ยังไม่สามารถนำร่างน้องขึ้นมาได้
ก็ได้แต่หวังว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถนำขึ้นมาได้โดยเร็วที่สุด
คือแบบเรารู้ว่าทุกคนทุ่มเทเต็มที่ค่ะก็บอก
ก็เป็นห่วงด้วยค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยวเราก็เป็นห่วง
แต่เราก็อยากให้น้องขึ้นมาไวนะคะ
ก็นี่มันก็จะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วอะไรอย่างนี้ที่น้องอยู่หายไปอะค่ะ
ก็แบบอยากให้น้องขึ้นมาไวค่ะทุกคนรอน้องอยู่
เพื่อนก็โทรมาบอกว่าเหมือนมีน้องอยู่ในนี้ไหมอะไรอย่างนี้เราก็บอกว่าไม่มี
แล้วก็บอกว่าเอองั้นขอเช็คข่าวก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอวางสายจากเพื่อนไปปุ๊บ
เพื่อนของน้องโทรมาบอกว่าน้องยังหาตัวไม่เจออยู่ในเหตุการณ์
อย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบโอ้ ก็แบบใจสั่น
ก็เสียใจยังทำใจไม่ได้มันเร็วไปค่ะน้องอายุยังน้อยอยู่
ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าการจะนำตัวนางสาวพรพิไลที่ยังอยู่ในน้ำเนี่ย
ขึ้นมาเนี่ยนะคะมันมีอุปสรรคหลายอย่าง
นายปิยลักษณ์ถิ่นแก้วมูลนิธิร่วมกระตันยู
เป็นหัวหน้าชุดนักประดาน้ำในการค้นหาร่างผู้สูญหายนะคะ
เขาบอกว่าก็พยายามใช้เครน กู้ซากสาราขึ้นมา
แต่มันก็มีอุปสรรคเพราะว่าโครงสร้างของสาราที่อยู่ใต้น้ำมันเปลี่ยนตำแหน่ง
นักประดาน้ำต้องคำนวณตำแหน่งใหม่ต้องวางแผนในการดำน้ำลงไป
คาดว่าตำแหน่งมุมขวาของสาลาค่ะที่มีซากประหลักหักพังไปอยู่รวมกันตรงนั้น
น่าจะเป็นจุดที่พบร่างของนางสาวพรพิไลและก็น่าจะเป็นจุดที่มีความหวังมากที่สุด
หลังจากที่เมื่อเช้ามีการใช้เครื่องมือ เครื่องมือหนักทำการเกี่ยวดึงออกมาได้บางส่วนนะครับ
ก็ก็เป็นผลดีนะครับเป็นผลดีคือเคลียร์เคลียร์ช่องทางได้บางส่วนนะครับแล้วก็เราก็คาดหวังว่าเราถ้าเกิดได้รับความสะดวกนะครับสามารถขยับขยายของพวกนี้ได้
บวกถึงว่าในระยะเวลาถ้าน้องร่างน้องอยู่ตรงนั้น ร่างน้องก็ต้องอิ่มน้ำละอิ่มน้ำที่ที่สามารถถ้ามีอะไรขยับปุ๊บน้องอาจจะลอยสิ่งที่น้องจะลอยร่างน้องจะลอยคือขึ้นขึ้นขึ้นติดอยู่ภายในโถงก็ก็ก็จะเป็นผลดีกับเราว่าที่เราเราจะสามารถวางแผนที่จะนำร่างน้องออกมาได้ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่เราคาดหวังมากที่สุดนะครับ
นายปิยลักษณ์ก็บอกว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้เลยนะคะว่าจะนำร่างขึ้นมาได้เมื่อไหร่แต่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานแข่งกับเวลาภายในเงื่อนไขต่างๆหลายอย่างอะค่ะน้ำขึ้นน้ำลงน้ำหนักของซากศาลามีอุปสรรคนะคะหลายอย่างแล้วก็น้ำเชี่ยวด้วยน้ำค่อนข้างจะขุ่นด้วย
นายชลธีเลาหะกันวนิชหัวหน้าชุดปฏิบัติการบอกว่า ไม่สามารถที่จะใช้เครนยกศาลาขึ้นมาทั้งโครงสร้างได้นะคะที่ร่วงลงไปเนี่ยค่ะเพราะว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของน้ำหนัก แล้วก็น้ำหนักของโครงสร้างศาลารวมกับน้ำหนักของน้ำเนี่ยมันจะเป็นปัญหาในการใช้เครนยกศาลาขึ้นมา ดังนั้นแผนการดำเนินงานหลังจากนี้อะค่ะก็คือจะต้องทำลายจั่วหลังคา
ลา เพื่อเปิดทางเข้าไปข้างใน แล้วก็ค่อยๆทำลายฝ้าเพดาน เปิดทางให้มีขนาดกว้างพอที่จะนำอุปกรณ์เข้าไปได้แล้วก็จะเคลื่อนย้ายเศษซากต่างๆทั้งโต๊ะทั้งเคาน์เตอร์อาหารเพื่อค้นหาร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็นำขึ้นมาถ้าใช้วิธีนี้น่าจะง่ายขึ้น อืม

ส่วนสาเหตุของการ เกิดเหตุสาราถล่มลงมานะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่า มาจากตลิ่งที่มีความลาดชันนะครับเนื่องจาก ในพื้นที่แถบนี้มีเรือเข้าออกตลอดเวลาแล้วอายุของสาราปลูกสร้างมาหลายสิบปีก็เลยชำรุดตามกาลเวลา
รองผู้ราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
มีคำสั่งให้ฝ่ายปกครองท้องถิ่นออกสำรวจท่าเทียบเรือและที่พัก ริมแม่น้ำลำคลองทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วก็ให้ประสานงานกับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดโยธาธิการและผังเมืองของจังหวัดด้วย
เพื่อจะส่งผู้ชำนาญการลงไปตรวจสอบเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ส่วนความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตเบื้องต้นให้ทางพัฒนาสังคมจังหวัดและการชาติจังหวัดเข้าไปดูแลได้แล้วนะให้แล้วนะครับ
คดีความก็กำชับให้พนักงานสอบสวนเข้ามาช่วยทำอย่างรอบครอบเกี่ยวกับเรื่องนี้
ซึ่งสารานี้นะคะไม่ใช่แค่ สี่สิบ ปี สี่สิบเจ็ด ปีแล้วอะค่ะ สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้า
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามบอกว่าตอนนี้ก็จะตรวจสอบสาราริมน้ำทั่วจังหวัด
สาราข้างก็ห้ามใช้เอาป้ายมากั้นเอาไว้
จริงแล้วได้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะสร้างเขื่อน
และสาราที่ถล่มจริงเขาต้องรื้อ กำลังจะรื้ออยู่แล้ว
ก่อนรื้อมาเกิดเหตุถล่มซะก่อนเนี่ย
คือจะบ้านหรือจะสาราที่อยู่ริมน้ำเนี่ยมันต้องมีเขื่อนกัน

แล้วการที่เราปักเสาลงไปมันไม่ได้หมายความว่ามันจะมั่นคงแข็งแรง
เพราะว่าน้ำก็กัดซ้อตลิ่งไปเรื่อยด้วย
เสามันก็ผูกพังไปเรื่อยแล้วมันไม่มีดินไม่มีตลิ่งมาโอบ
ตรงเสาอีกชั้นหนึ่งทีนี้มันอันตรายนะฮะ
ท่านต้องดูพื้นที่ท่านด้วยนะครับถ้ามีบ้านเรือนหรือว่ามีสาราลักษณะแบบนี้นะครับ อืม